ตื่นเช้ามารับวันปีใหม่ของจีนนะครับ

หรือว่าสวัสดีปีใหม่ในช่วงตรุษจีนแบบนี้
ขอให้ทุกคำอวยพรกลับสู่ท่าน

ใช่ค่ะก็เป็นคำอวยพรจากพวกเรา
ทีมข่าวเช้าสดใสนะคะให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะคะ

ถ้าใครอยากจะรู้จักจังหวัดไหน
ให้ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑสถาน

รู้ทุกเรื่องแล้วค่อยตระเวนเที่ยวที่อื่น
ใช่ค่ะทำความรู้จักกับจังหวัดก่อนนะคะ

ซึ่งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่
เปิดให้มีผู้ที่เข้าชมได้ฟรี

เพราะว่าเป็นโอกาสที่ครบรอบ สี่สิบสาม ปี

แล้วก็เปิดให้เข้าชมในรอบสามปี
เพราะว่าก่อนหน้านี้ปิดปรับปรุงไปนะคะ
เรื่องนี้ค่ะนางสาวดวงกมลยุทธเสรี
เป็นผู้อำนวยการนะคะก็เปิดเผยว่า
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่
ปิดปรับปรุงไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะหลังจากเปิดใช้
หลังจากใช้เวลากว่า สาม ปีในการปรับปรุงขณะนี้
ส่วนจัดแสดงก็คือที่ชั้นสองของพิพิธภัณฑ์

เปิดให้บริการแก่ประชาชนได้เข้ามาเที่ยวชมอีกครั้งนะคะ
โดยยึดวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวันแรก
ในการเปิดรับส่วนจัดแสดงที่สองของพิพิธภัณฑ์
เนื่องจากครบรอบ สี่สิบสาม ปีค่ะ
แล้วก็เป็นวันแรกนะคะที่พระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ

เปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ
สำหรับในส่วนของการจัดแสดงทางพิพิธภัณฑ์
ก็มีการรวบรวมสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมของภาคเหนือ

ก็มาศึกษาเรื่องราวแล้วก็หลักฐาน
ก่อนที่จะมาเป็นแผ่นดินล้านนานะคะ
รวมทั้งการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์
และความสัมพันธ์ระหว่างเชียงใหม่กับอาณาจักรสยามเมื่อครั้งโบราณกาลด้วยค่ะ ครับ
ในส่วนเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดแสดงในชั้นสองเนี่ยนะคะ
จะเป็นเนื้อหาตั้งแต่เรื่องสมัยก่อนบริษัทของล้านนา
โบราณวัตถุศิลปวัตถุที่เราขุดค้นพบนะคะ
แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางอาณาจักรมังลาย
ซึ่งทางนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญทางยุคสมัยประวัติศาสตร์ด้วย
นอกจากนั้นก็จะมีการความสัมพันธ์เกี่ยวกับราชสำนักสยาม
เกี่ยวกับในราชวงศ์มังลาย
นะคะในในยุคของเจ้าหลวงของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะ
แล้วก็เป็นศูนย์กลางการศึกษาการอนุรักษ์
ตั้งอยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางใกล้กับวัดเจ็ดยอดค่ะ
เปิดให้ชมนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็นค่ะ
หยุดวันจันทร์และวันอังคารสองวัน
วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดของเด็กก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ
ปกติจะเก็บค่าบริการแต่ว่าตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์เป็นต้นไป
ก็เปิดเข้าชมฟรีเก็บค่าบริการเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเท่านั้น
ส่วนจะกลับมาเก็บค่าบริการอีกวันไหนนะคะก็ต้องติดตาม

นี่ยังฟรีเพราะนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะนะครับ